พูดถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาหรือคนที่เป็นแฟนกัน
เขาก็จะมีวิธีการดูแลแตกต่างกัน

เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้น
แบบนั้นเหรอ?
พลทหารมารับเงิน
ทำความเคารพ เรียบอาวุธ
เอาเงินไปครับสองร้อย

ดูท่าดูท่าเรียบอาวุธ

สองร้อย ค่ะ นี่คือที่บ้าน หรือค่ายทหารครับ

ยังไงอ๋อปะโถไม่บอกแต่แรกเลย
ส่งมาอย่างนี้อ้าวนี่จะบอกให้
ชายไทยเนี่ยนะครับมีโอกาสก็คือ
รับใช้ชาติยังเก่งก็แค่สองปี
แต่รับใช้สตรีเนี่ยทั้งชีวิต

ค่ะรับใช้ชาติไปแล้วต้องมารับใช้สตรีกันต่อ

ตะโกนสุดเสียงแบบเข้มแข็งอะ
เอาเป็นว่าสามีบ้านไหนอยากได้ค่าขนมเพิ่ม

ไหนคุณชนะเรียบอาวุธสิ
เรียบไปมันต้องมีการแตะตรงนู้นตรงนี้ก่อน

แล้วหัวไหล่ก้นตูดเข่าล่ะคะ

นึกว่าตกแตก เออเอา